คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ตื่นเช้ามาเมื่อวาน
เขาลงไปด้านล่างรถจอดอยู่รถจักรยานยนต
จอดอยู่ใต้ตึกก็จะไปสตาร์ทเฮ้ยรถสตาร์ทไม่ติดทำยังไง
เขาก็ลื้อลื้อเอาแบตเตอรี่ออกดูซิว่ามันเสื่อมสภาพไหมอะไรยังไง
สักพักหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเฮ้ยพี่จะมาลื้อรถผมทำไม
นี่มันรถผมเขาก็เถียงเอานี่รถผมเหมือนกันสตาร์ทไม่ติด
ต่างฝ่ายต่างบอกว่าเป็นรถของตัวเองสุดท้ายกระโดดถีบเลยฮะ
ต่อยไปซะนี่สาวเต็มแรง เอาคนนั้นก็อันนี้รถผมไง ตกลงมันยังไงอะ
หนุ่มเสื้อขาวบอกรถพี่อะไรนี่มันรถผม
พี่จะมันงัดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากสุดท้ายคือ
เข้าใจผิด รถรุ่นเดียวกันสีเดียวกันเป๊ะเด๊ะเลย
แล้วทะเบียนอะ แต่ทะเบียนมันไม่เหมือนกันนะ
มันเป็นป้ายแดงกับป้ายขาว อ๋อถ้าป้ายแดงบางทีก็จำไม่ได้นะ
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันว่าใครผิดใครถูกอันนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเอื้ออาทรเก้ากิโลครับ
ในพื้นที่ตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีเมื่อวานตอนบ่ายนะครับ
พ่อหนุ่มเสื้อสีขาวเนี่ยคือคุณปัญญวุฒิเทศขำอายุ
หก ผมเป็นเจ้าของรถคันนี้สกูปปี้ไอน้ำเงินเหลืองทะเบียนสามกไก่บใบไม้
ชนบุรีมันของผมแล้วพี่คนเสื้อน้ำเงินมางัดแงะแบตเตอรี่ทำไม
นายบวรนายบวรยศโสชารีอายุห้าสิบเก้าคนที่ยืนเสื้อน้ำเงินเนี่ย
ผมเป็นคนงัดก็เนี่ยรถผมแต่ผมไม่ได้มาขโมยอะไรมารถผม
สุดท้ายคุยไปคุยมาจำผิดครับพี่บวรยศจำรถผิดเพราะมันสีเดียวกันรุ่นเดียวกันพอดีเป๊ะ
แต่ทะเบียนมันไม่เหมือนกันทะเบียนของพี่บวรยศเนี่ยคือป้ายแดง
ที่จอดอยู่เนี่ยคือของพี่บวรยศแต่ก่อนที่จะมาตรงเนี้ย
พี่บวรยศดันไปงัดแงะรถอีกคันหนึ่งซึ่งจอดอยู่ข้างตึก
เป็นรถของผู้ชายคนนั้นที่ชื่อว่าปัญญวุฒิไปงัดของเขาออก
ป้ายมันก็ไม่เหมือนกันทำไมถึงจำผิดจอดก็คนละที่นะฮะ
เขาบอกว่าเขาลงมารถเขาสตาร์ทไม่ติดเขาก็เลย
สัยก็เลยแงะแบตเตอรี่ออกดูถอดออกมาจะเอาไปชาร์จพอกลับมา
มีตำรวจมาฮะตำรวจมานะฮะแล้วบอกว่านี่มีคนแจ้งความว่าคุณไปงัดแงะรถของเขา
ก็เลยยืนเถียงกันสุดท้ายวางมวยกันเจ้าของรถที่โดนงัดต่อยไป
ลุมมาตุ้มไปแป๊บนึงเพราะว่าเกิดความเข้าใจผิด
สุดท้ายรถของพี่เขาจอดตรงนี้นะฮะแต่ไปงัดแงะรถคนอื่นเขา
พาไปโรงพักทั้งคู่สุดท้ายไปสอบปากคำปุ๊บปั๊บเจรจากัน
สุดท้ายพออารมณ์เย็นลงอะก็ไม่เอาเรื่องเอาความแล้วกัน ค่ะเออ
พี่ก็ไปประกอบแบตเตอรี่ให้ผมใหม่แล้วกันผมจะได้ขับรถของผม
สุดท้ายจำผิดเพราะสีเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่ทะเบียนมันไม่เหมือนกัน
จำผิดเป็นเหตุสังเกตได้